ตกใจมากไฟไหม้บ้านอดีตนายก

เป็นอดีตนายกเทศมนตรีที่ราชบุรีครับ

คุณดูสิเหมือนมีปล่องควันเลยนะฮะ

ไฟไหม้ครับแล้วควันมันพวยพุ่งออกมา
เบื้องต้นก็คาดว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากฝ้าด้านบนนี่แหละ
แล้วก็เกิดไฟไหม้ลุกลามบ้านหลังนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
เป็นบ้านอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านสิงห์
เหตุเกิดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีครับ

ตำรวจสภโพธารามประสานรถดับเพลิงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไประงับเหตุ
จุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนมีสองชั้นครับ
และต้นเพลิงนั้นมาจากชั้นบนนี่ฮะสภาพบ้าน
และนี่คือดับไฟได้แล้วนะคุณเห็นหลังคาตรงนั้นไหมครับ
แต่จริงสภาพบ้านนี่ดูภายนอกดูใหม่มากนะคะ
ใช่ครับเขาบอกว่ากลุ่มควันมันมาจากด้านบนครับ
ก็คาดว่ามาจากฝ้าเพดานชั้นบน
ฉีดน้ำสกัดไฟใช้เวลาครึ่งชั่วโมงควบคุมไฟเอาไว้ได้
แล้วก็ไปตรวจสอบความเสียหาย
ท่านเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านสิงห์
ชั้นสองของตัวบ้านทรัพย์สินเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เครื่องใช้
ไฟฟ้าเสียหายทั้งหมดคุณดูหลังคาสิครับเนี่ย โอ้โหไปหมด
เลยอะคนดูแลบ้านบอกว่าต้นเพลิงนั้นน่าจะมาจากฝ้าด้านบน
ของหลังคา แล้วมันมีกลุ่มควันมีควันนำมาแล้วก็เห็นไฟ ค่ะ
ครับแล้วมันลุกลามอย่างรวดเร็วคนในบ้านพยายามช่วยกันดับ
ไฟแล้วขนข้าวขนของออกมาแล้วแต่ไม่ทันเพราะไฟมันลาม
เร็วมาก โชคดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครตาย ตำรวจ อืม
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุคือไฟฟ้าลัดวงจร แล้วจุด ค่ะ
เริ่มต้นมันมาจากฝ้าด้านบนหลังคานั่นแหละเนี่ยครับคุณดู
สิเห็นไหม เนี่ยครับก็คงต้อง โอ้โหไปทั้งหมดทั้งแผงอะค่ะ
ประเมินมูลค่าความเสียหายกันอีกครั้งเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบ
สาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับและตอนนี้ยังไม่สรุปตัวเลขความ
เสียหายได้เอายังโชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรมากนะครับก็เดี๋ยว
แก้ไขซ่อมแซมกันไปครับ ค่ะเอาคุณผู้ชมครับ